เมื่อวานไฮไลท์ของกีฬาเขาคงอยู่ในช่วงดึกตอนแรกเตะประมาณสักหัวค่ำนะครับ
แต่ว่าเกมหยุดไปประมาณ๑ชั่วโมงได้
แล้วกลับมาแข่งขันกันต่อก็ทำให้สภาพสนามมันไม่พร้อม

เพราะว่าฟุตบอลเล่นกับพื้นเป็นหลักอยู่แล้ว
คุณจะบอกว่าคุณเล่นลูกโด่งถนัดแต่ว่าสุดท้ายคุณก็ต้องเริ่มต้นจากการเล่นกับพื้น
ดังนั้นทีมไทยก็ถือว่าพลาดไป
คือโชคไม่เข้าข้างในจังหวะที่เราเสียประตูด้วยนะครับ

อีกสองเกมที่เหลือครับ ภาพนี้เป็นบรรยากาศที่วอร์มอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนอันนี้วอร์มไปแล้วหนึ่งครั้งตอนที่ก่อนเกมจะเริ่มประมาณสัก
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีได้ หลังจากนั้นฝนตกลงมานะครับ
เกมหยุดเลยโอ้หนักเลยนะครับเดี๋ยวต้องถามคุณคุตนันต่อเนื่องด้วย
สำหรับสองเกมต่อไปว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรดูเกมกันก่อนนะครับ
ก็พยายามรีดน้ำกันจนกลับมาแข่งขันได้นะครับในเวลา
ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีแล้วไทยก็ได้ประตูขึ้นนำครับ
ในช่วงผ่านสิบห้านาทีแรกไปนะครับ นาทีที่สิบเจ็ดจังหวะนี้ครับ
บางเวลาเพื่อมารีดน้ำออกแต่ก็ไม่มีการหยุดเกมแต่อย่างใดนะครับ ครับ
จากนั้นมีโอกาสนะครับเกือบจะได้ลูกที่สองจังหวะนี้นะครับ
ณัฐวุฒิยิงติดเซฟแล้วก็เป็นชัยวัฒน์นะครับหม่งซ้ำเข้าไป
แต่ว่าผู้สินยกคงเป็นลูกล้ำหน้าซึ่งก็ล้ำหน้าจริงครับ
ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกจริงๆลูกเดียวก็เพียงพอนะครับถ้าไม่ผิดพลาด
แต่ก็มีสัญญาณเตือนจังหวะนี้ สัญญาณเตือนจากทางมองโกเลียมาครับ
อย่างดียิงไม่ตรงแล้วเนี่ยครับ บอลติดน้ำนะครับ
แล้วธิรพัฒน์ลีออกก็ไปเสียจังหวะได้พยายามจะสกัดแล้วแต่ลื่นครับ
เขาก็เลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็เรียกจุดโทษได้ ตีเสมอได้ในช่วงท้ายเลยครับ
จะหมดเวลาสองนาทีครับ โอ้ไม่มีเวลาให้ไทยได้แก้ตัวเท่าไหร่เลยครับ ครับ

หนึ่ง ก็พลิกความคาดหมายเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คาดการณ์ว่าเธอสนามดีในไทยน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้

อ่าใช่คือมันไม่สามารถจะเล่นบอลกับพื้นคือเราจะเลี้ยงเลี้ยงไปไม่ได้ต้องงัดบอลไป
คราวนี้สปีดความเร็วของคนที่เคยเล่นบอลเร็วได้เนี่ยมันก็เล่นไม่ได้แล้ว
การวิ่งก็ช้าลงแน่นอนเพราะต้องวิ่งผ่านน้ำ

หลังจบเกมนะครับทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกศร
ก็บอกว่าก่อนอันนี้กลัวในเรื่องของฝนตกมาอยู่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนโทรเมนต์เพราะว่าซ้อมมาไม่เจอฝนนะครับ
ก็บอกว่ารู้สึกว่าเกมนี้เสมอแต่เหมือนแพ้
ก็คงต้องกลับไปใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดให้มากกว่านี้
ซึ่งตัวเองก็ยอมรับผลที่เสมอที่เกิดขึ้นในเกม
แต่ก็ยังมั่นใจว่าทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับไปดูข้อผิดพลาดนะครับ
เพราะว่าคือต้องบอกตรงว่า
ตั้งแต่เราเก็บตัวมาสิบวันเนี่ย
เราอุ่นเครื่องหรือว่าเราซ้อมแทบจะไม่แทบจะไม่เจอฝนนะครับ

คือฟุตบอลเรามาเล่นกับพื้นโดยหลักอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อผมว่าวันนี้เราใช้แรงเยอะมากนะฮะ
คือจริงแล้ววันนี้มันออกได้สามหน้าแน่นอน
เพราะว่าฟุตบอลถ้าเกิดมันเล่นกันบนอากาศมากกว่าตรงพื้นเนี่ย
ผมว่ายังไงความได้เปรียบเสียเปรียบมันก็เท่ากัน
เพราะว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการเสียประตูเนี่ย
เป็นความผิดพลาดหลักเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง

ซึ่งก่อนอันนี้เราเอาบอลไม่ให้บอลตกพื้น
เราพยายามหม่งทิ้งสกัดทิ้งตลอดช่วยกันดีตลอดนะครับ

จริงแล้วโจทย์มันก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ช้อยนะครับ
ก็คือว่าเราเก็บอีกสองนัดให้ได้หกคะแนนเต็มก็เข้าที่หนึ่งได้
กับอีกแบบหนึ่งคือเราอาจจะชนะทางมาเลเซียแล้วก็ไปเสมอกับทางอินโดนีเซีย

แต่ว่าเสี่ยงนะครับเข้าที่หนึ่งดีกว่า

มาเลเซียชุดขาวชนะอินโดนีเซีย สามศูนย์ ครับ
ประตูเกิดขึ้นในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม

นาทีที่สี่ตามด้วยจาฟี่ฟีดาอุสชิลนะครับ
มงตัดหน้าผู้สาประตูในจังหวะลูกฟรีคลิกนะครับ
หม่งลูกเตะมุมที่เสาสองเข้าไป
นาทีที่สามสิบส่วนครึ่งหลังเนี่ยอินโดนีเซียตัวสำรองนะครับ
กองหน้าตัวสำรองของทางมาเลเซียนาทีที่ หกสิบเก้า
ประตูที่เกิดขึ้นสามคะแนนของมาเลเซีย

รั้งอันดับสองร่วมกันและอินโดนีเซียครับ

ตอนนี้จากหน้าจอที่เห็นอยู่นะครับ

ลุ้นเชียร์กันกับโปรแกรมที่เหลือนะครับ

แล้วก็ยี่สิบสามกรกฎาคมพบกับอินโดนีเซีย
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดห้าทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่จีนนะครับ

นะครับสองวันนี้มีโอกาสไหมครับที่ฝนจะตกที่สนามสุพัชลาไสยครับ วันศุกร์กับวันอาทิตย์นะคุณ
ส่งวันนี้น่าจะมีโอกาสนะครับแต่ว่าแต่ว่าวัน วันนี้ฝนอาจจะน้อยดูวัน
พรุ่งนี้ถ้าหากตอนกลางวันเนี่ยแดดสว่างหน่อยตอนเย็นก็น่าจะมี อ่าอย่างนี้งั้น
ฝากทำการบ้านกับการพยากรอากาศอาจจะเพิ่มเติมในใน
ช่วงวันวันศุกร์กับวันอาทิตย์ตอนเช้านี้นะครับ เพราะว่าหลายคนน่าเตรียมจะไปดู รายงานให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน
จะได้เตรียมตัวได้ถูกต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมาเจอกันนะ
คุณก็เอาสภาพอากาศที่สนามมาบอกกันหน่อยนะ

แล้วก็จะมีพิธีรับมอบถ้วยแชมป์ไทยลีกระดูกาลก่อนของทางเมืองทองด้วย
ก็ติดตามกันได้นะครับเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
เป็นต้นไปทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ